เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วว่ากรุงเทพกับกาญจนบุรีเนี่ย
เราจะสามารถไปร่วมพิธีนี้ได้ที่ไหนกันบ้าง
วันนี้เรานำเสนอต่อเนื่องอีกสามจังหวัดนะคะ
นั่นก็คือจังหวัดกระบี่มีทั้งหมดแปดจุดด้วยกัน
กาลสินอีก สิบแปด จุด และปิดท้ายด้วยจังหวัดกำแพงเพชร สิบเอ็ด จุด
มีที่ไหนบ้างติดตามรายละเอียดค่ะ ขอเชิญชาวจังหวัดกระบี่ร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้งแปดจุดได้แก่สวนสาธารณะธาราเทศบาลเมืองกระบี่สนามหน้าเทศบาลตำบลเขาพนมวัดคลองท่อมวัดธรรมวุฒิวัดลำทับวัดเกาะลันตาวัดราชรังสรรค์และวัดเขาต่อ
เริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
ขอเชิญชาวจังหวัดกาลสินร่วมถวายดอกไม้จันทร์
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบแปด จุด
เช่น สนามหน้าสารกลางจังหวัด

สนามที่ว่าการอำเภอสมเด็จ วัดบ้านหนองอีบุตร วัดธรรมพิทักษ์ วัดป่าสามัคคีธรรม วัดอโศการาม วัดสว่างใต้ สนามกีฬากลางอำเภอสหัสขันธ์ วัดมณีนพรัตน์ วัดนาคูใต้ สนามที่ว่าการอำเภอคล้องชัย โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
ขอเชิญชาวจังหวัดกำแพงเพชรร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง สิบเอ็ด จุด
คือสนามหน้าอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร วัดศรีพิรม วัดกุติการาม สนามหน้าที่ว่าการอำเภอไทรงาม วัดแก้วสุริฉาย สนามหน้าที่ว่าการอำเภอคลองลาน สนามหน้าที่ว่าการอำเภอไทรงาม วัดหินชะโงก วัดทุ่งสนุนรัตนาราม และวัดเกาะรากเสียด โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา